พาไปดูน้ำใจของ นักเรียนหญิงรายหนึ่งบ้างนะคะ
ที่ตัดสินใจช่วยเหลือสุนัขที่ถูกรถชนกลางสี่แยก
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยแม้เธอจะพยายามช่วยแล้ว
แต่ไม่สามารถยื้อชีวิตสุนัขตัวนี้ไว้ได้ค่ะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊กณัฐกรชิตวงศ์นะคะ
ก็เป็นเจ้าหน้าที่เทศกิจเทศบาลเมืองบ้านพรุ
เผยคลิปวิดีโอกล้องวงจรปิดบริเวณสี่แยก
ขณะสุนัขตัวหนึ่งหลงเข้ามากลางสี่แยก
ก่อนถูกรถพุ่งชนจนนอนแน่นิ่งค่ะ
นี่แหละค่ะแล้วก็ในคลิปจะสังเกตเห็นว่า
ประมาณสองนาทีผ่านไปมีหญิงสาวในชุดนักเรียน
ตัดสินใจอุ้มสุนัขตัวนี้ให้พ้นจากผิวถนน
แม้ว่าจะเป็นช่วงที่มีสัญญาณไฟเขียวอยู่ก็ตามนะคะ
เหตุการณ์นี้ก่อให้เกิดเสียงชื่นชมแก่นักเรียนหญิง
เป็นจำนวนมากที่กล้าเสี่ยงตัดสินใจเข้าช่วยเหลือสุนัข
ขณะเดียวกันก็เกิดเสียงตำหนิกับผู้ที่ขับรถพุ่งชนสุนัข

เนื่องจากเป็นช่วงสัญญาณไฟเขียวค่ะ
แล้วก็อาจไม่คาดคิดว่าจะมีสุนัขมาโผล่อยู่กลางสี่แยก
ชนไปแล้วก็เอาเขียวแล้วยังไงดี
ยังไงก็ตามนะคะมีการเผยแพร่บทสนทนา

น้องนักเรียนหญิงที่ช่วยเหลือนะคะ
บอกว่าน้องเสียแล้วค่ะ

แล้วก็ระบุอีกว่าเขาก็คือหนึ่งชีวิต
หนูช่วยสุดความสามารถของหนูแล้ว

อืมหน่อย คนรักหมาเห็นแล้วเศร้าใจ อะ
รักสุนัขเนอะเห็นแล้ว
ค่ะนะแต่ก็ชื่นชมน้องนะคะ
ได้พยายามช่วยเหลือสุนัขตัวนี้ค่ะ